ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างสรรค์ได้ด้วยไอเดีย

ไปดูช่างซ่อมรถยนต์มือสองไอเดียเก๋
นำถังน้ำยาแอร์เก่ามาดัดแปลง
เป็นกระปุกออมสินได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ
โอ้โหนี่ถังเศรษฐี
ต้องเป็นเศรษฐีแน่นอนหลังจากที่กระปุกเต็ม
โอ้โหกว่าจะเต็มนะนานเหมือนกันนะฮะ
โดยคุณสุภาชัยพินิษฐ์อักษรอายุ สามสิบ ปี
ชาวบ้านในตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นำถังน้ำยาแอร์เก่าที่แขวนเรียงรายอยู่เต็มบ้าน

แต่เอามาพ่นด้วยสีพ่นรถยนต์

แล้วก็บนถังมีการพ่นข้อความอย่างที่เห็นนะฮะถังเศรษฐี
เจ้าของไอเดียนี้บอกว่าตัวเองประกอบอาชีพซ่อมรถยนต์มือสอง
มีแนวคิดที่จะเก็บเงินหยอดกระปุก
เพื่ออนาคตและเป็นทุนการศึกษาให้ลูกนะครับ

กระทั่งไปบ้านเพื่อนแล้วก็พบถังน้ำยาแอร์เก่า

ต้องบอกด้วยนะว่าเก่าหมดสภาพแล้วถึงจะมาทำแบบนี้ได้
นะครับจึงเกิดไอเดียนำมาพ่นสีดัดแปลงเป็นกระปุกออมสิน
แบบไม่มีบรูเปิด เปิดออกไม่ได้
ห้ามแกะนะจ๊ะ

ต่อมามีคนนำไปโพสต์ลงโซเชียลจึงมีคนรู้จัก
บางคนอยากได้ไปใช้บ้างอยากจะเก็บเงินเยอะบ้าง

แล้วก็แปลกดีแล้วก็สามารถเก็บเงินได้เยอะนะฮะ
ผลิตถังเศรษฐีนี้จำหน่ายในราคาแค่ใบละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ปกครอง
ที่ซื้อไปให้ลูกหลานเก็บออมเงิน
บอกลูกเก็บให้เต็มนะลูกนะ
เป็นค่าเทอมตอนเรียนมหาวิทยาลัยลูก

ลูกอยู่อนุบาล เก็บได้อนุบาลนะฮะ
รวมถึงคู่รักที่ต้องการเก็บเงินนะเพื่อแต่งงานก็ได้
คบหาดูใจกันหลายปีช่วยกันหยอดช่วยกันหยอดหยอดหยอดหยอด
สักกี่ปีล่ะเก็บได้

อีกสามเดือนแต่งเก็บทันไหมกระปุกนี้

ทุกวันเช้าสายบ่ายเย็นวันละสี่รอบ
ว่าที่เจ้าบ่าวใส่สามเท่า

นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีนะ
ท่านได้มาร่วมกันหยอดกระปุกนะคะ